ยกมือไหว้คุณครูชนละทีแล้วที่ฉันขอไหว้ด้วย
เขาบอกเขาดูชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นกันต่อไป
คนนี้บอกเลยลุกขึ้นมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่ง
ช่วงก่อนโควิดเนี่ยพี่เขากำลังเปิดรีสอร์ทนะก็จะเรียก
พี่เขาเสียตองเสียตองกันแล้วนะเขาจะเปิดรีสอร์ทที่นครนายกคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยพี่ต๋อง
เร้าแบบนี้ตัดใจดีกว่าประกาศขายไปเลยแล้วย้ายบ้านออกมาจากบ้านหลังเป็นล้านล้านนะย้ายมาเช่าห้องอยู่ เอาให้รอดก่อนนะฮะ
ต่องชวนชื่นกลับมาแล้วค่ะคราวนี้ด้วยการจับมือกับเพื่อนสนิท

หาเลยที่ดินแถวจังหวัดนครนายกคราวนี้มาเปิดร้านกาแฟ

เลยจากตลาดพี่เท่งมาแค่หนึ่งกิโลเมตรเอง
แวะกินขนมที่ร้านพี่เท่งแล้วก็เลยมานี่ต่อนะ
เขาจะเปิดบริการ๓๑มีนาคมวันนี้วันแรกเลย

นักท่องเที่ยวหรือวัยรุ่นภูมิวิล่าอะไรมาได้เลย

เลิกดีเนี่ยร้านกาแฟก็เปิดตัวนะ

ไปฟังพี่ต่องหน่อยจ้า โควิดอะเนาะหนูเนาะสองปีกว่า
ยตัดสินใจ อเมริกาไม่ได้ไปแล้วก็ไปอยู่ลำลูกกามาก่อน เอ็นดูค่ะ อะไรที่มันมันสามารถ

ในช่วงโควิดระบาดแบบนี้เราก็ต้องเอา
เพราะว่าที่ดินนครนายกตอนนี้บูมมาก
ที่กำลังก่อสร้างอยู่ ด้านนู้นนะฮะ ก็จะเปอ๋ อค่ะ

และอาจจะมีพูลวิลล่าด้วย เหมือนเดิมครับก็ยังมีถ่ายละครอยู่ของพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์เนาะอากาศ
ชิลเนาะ เย็นๆก็มีแบบบรรเลงเปิดเพล อืมค่ะ
เบาๆนั่งจิบกาแฟที่ตำบล
ชนิกานะครับจังหวัดนครนายกนะเลยตลาด
เท่งมาเจอสี่แยกประชาเกษมเลี้ยวขวา
เชอรี่ไปกินกาแฟกันดีกว่าค่ะ ต้องร้านนี้เลยแจ๊กกะลีนแมมมูทูชาเร่ ต้องชวนชื่นเขา โอ้